มันมีความรู้สึกเป็นสองฝั่งสองฝ่าย
ส่วนหนึ่งก็ชื่นชมในความสามารถของเด็ก
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเด็ก
เด็กน้อยห้าขวบใส่ชุดนักเรียน
ซิ่งเรือหางยาวไปโรงเรียน

ซิ่งในที่นี้ไม่ได้เป็นคนโดยสารใช่ไหม

เปิดหาหน่อยเปิดหาหน่อย ไปทั้งคู่ รั่วไป
เอาละกันท่าทางมุ่งมั่นเหลือเกิน

เขาก็ดูจับถนัดมือกันอยู่นะ

แต่ว่าเรือเครื่องมันก็ใหญ่มันก็หนักไง

ผู้โพสต์ไม่ใช่ใครคือพ่อของน้อง

สีหน้าสีตามั่นใจทีเดียว นักข่าวเราเดินทางไปหาน้องคนนี้ถึงบ้านเลยนะครับ
นะฮะนี่ไปเจอชื่อว่าน้องเข้ากล้องนะฮะหนูน้อยที่บังคับเรือในคลิปนี่แหละ
นะคุณพ่อก็เป็นคนถ่ายเอาไว้ให้จากนั้นสองคนก็พาไปดูนี่
เรือผมลำนี้นะฮะก็ใช้ฝึกหัดขับเป็นประจำ
จอดอยู่ที่ท่ามเรือหลังบ้านนะครับจากนั้นน้องเข้ากล้องสาธิตเลยว่า
นี่ครับพี่มากับผมลงเรือมานี่มันขับแบบนี้
นักข่าวลงเรือไปด้วยก็ไปชมความสวยงามธรรมชาติสองฝั่งน้ำ
นักข่าวเราได้ขับไหมนั่น ไม่ได้ขับไม่ได้ขับ ก็ไปดูวิถีชาวบ้านสองฝั่งคลอง
ที่มีนายบรรพฤษคอยดูแลอยู่ใกล้กำชับเรื่องความปลอดภัย
ทำอย่างนี้ลูกทำอย่างนี้นะลูกแบบนี้นะฮะ
น้องเข้ากล้องเขาบอกว่าเขาหัดขับเรือมาหนึ่งเดือนแล้ว
ซึ่งการขับเรือมันไม่ยาก และที่ขอให้พ่อหัดขับเพราะว่า ค่ะ
อยากจะขับโดยที่เขาไม่รู้สึกกลัวให้เขาชินและชำนาญ
สนุกด้วยได้ขับเรือด้วยนะครับไปฟังเสียงน้องคนนี้นะครับ
ไม่ยากครับ ไม่ยากเหรอ แล้วใครเป็นคนสอนให้ครับ
ปู่ครับ คุณปู่เนาะคุณพ่อด้วยใช่ป่ะ ใช่ครับ
ฝึกมากี่เดือนแล้วครับ หนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนครับ
ขี่บ่อยไหมขับบ่อยไหม อืมแล้วมันยากไหมครับ ขับบ่อยครับ ไม่
ไม่ยาก แล้วเราเราเรากลัวไหมเวลาเรา
กลัว ไม่กลัว คือฟังน้องตอบคำถามแล้วต้องบอกว่าน่าเอ็นดูอะ
มันมันขัดกับตอนที่เขาถือหางเสือเมื่อกี้ ท่าเมื่อกี้นี่คือดูหูเท่มาก
มุ่งมั่นมากแต่ว่าตอบคำถามแบบไม่ครับเออเป็นเด็กแบบเรียบร้อย
เรียบร้อยแต่ท่าทางเมื่อกี้มุ่งมั่นมากแบบมันต้องไปสิ
มันต้องแบบได้สิแบบนี้นะ คุณพ่อของน้องข้าวกล้องบอกว่าที่ถ่ายคลิปลงออนไลน์เนี่ย
เขาต้องการถ่ายเล่นเฉยก็เป็นความสนุกของพ่อนี่คุณพ่อนะครับ
ภูมิใจในตัวลูก เออก็เพลิดเพลินไปเป็นกิจกรรมระหว่างคุณพ่อกับคุณลูกนะฮะ
ที่ถ่ายก็เป็นช่วงหลังเลิกเรียนที่ไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพ
จากที่ปกติแล้วจะใส่ทุกครั้งอย่างที่พานักข่าวไปดูนะฮะ
ก็ไม่คิดว่าจะมีคนไปแชร์เยอะจนเป็นข่าวเป็นคราวโด่งดังขนาดนี้โอ้ยขา
เล็กกว่าที่จับหางเสืออีกลูกเอ้ยนะในภาพเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างน่ากลัว
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรือมีความเร็วเพียง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ส่วนตัวแล้วครอบครัวใช้เรือมาตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าบ้านอยู่ริมคลองนะครับเนื่องจากบ้านของพ่ออยู่ที่คลองติดคลองก็มีความคุ้นเคยคุ้นชิน
กระทั่งเดือนที่แล้วเนี่ยระหว่างที่พาน้องเข้ากล้องขับเรือเล่นในคลองสำโรง
ก็เกิดอยากลองให้น้องขับบ้างก็สอนว่าเนี่ยบังคับแบบนี้จนน้องมีความชำนาญนะครับ
ประมาณหนึ่งเดือนกว่าครับ คุณคุณพ่อเป็นคนฝึกให้ใช่ไหม
ก็คือเห็นพ่อขับบ่อย น้องก็เลยอยากขับมั่งครับ
คือปกติเขาขับไปทุกวันไหมครับไปเที่ยว
ปกติขับไปทุกวันไหมก็ไม่ค่อยได้ขับอะครับ

อย่างที่บอกว่าครอบครัวเขาอยู่ติดคลองก็ใช้เรือกันมาแต่เด็กนะคะ
บ้านเขาอยู่ริมคลองน้ำก็ใสทีเดียวนะครับ
คุณพ่อเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยน้องเข้ากล้องจะติดแท็บเล็ต
เด็กวัยนี้ไงยุคนี้ เออ
แต่หลังพอพามาขับเรือเขาไม่อยากเล่นแท็บเล็ตอีกเลย

อันนี้ดีอันนี้เป็นหนทางที่ดีในการแก้ปัญหาเรื่องของสมาธิสั้น

ที่สำคัญช่วยให้น้องได้ออกกำลังกายไปในตัว
เพราะว่าการบังคับเรือต้องใช้กำลังแขนมาก
อย่างไรก็ตามเนี่ยความปลอดภัยก็สำคัญ
คุณพ่อน้องก็บอกว่าจะควบคุมทุกขั้นตอน

แล้วก็จะไม่อนุญาตให้นำไปขับเองเพียงลำพังโดยเด็ดขาด
เพราะว่าเพิ่งจะห้าขวบเอง ค่ะ
ก็ที่สำคัญนั่นแหละใส่ชูชีพด้วย
แล้วก็คุณพ่อต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ